ข่าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะอ่า

ถูกต้องครับวันนี้มีใครโชคดีบ้างนะครับ
ก็สำหรับผลสลากินแบ่ง

เมื่อวานนี้แหละฮะก็มีหลายเลขเหมือนกันนะ

มันเป็นข่าวทั่วไทยแล้วเอามานำเสนอกันนะครับ
แต่ว่าผลสลากกินแบ่งรัฐบาลวันนี้นะฮะ

เพราะเมื่อวานนี้วันหยุดก็เลยไม่ได้ออก

วันที่หนึ่งนะฮะเจ็ดห้าเก้าสี่หนึ่งห้า นะฮะเจ็ดห้าเก้าสี่หนึ่งห้านี่นะครับมีเลขหน้าสามตัวด้วยนะฮะสามหนึ่งแปด

เนี่ยก็คือเจ็ดสองสามแล้วก็ห้าแปดเก้าเลขท้ายสองตัวสองเก้านะฮะ สอง เก้า เราพูดถึงเลขห้ากัน เยอะนะเมื่อวานเนี้ย

มันเป็นเรื่องแปลกทั่วไทยใช่ไหมคะ

อันนี้แปลกไหม แปลกนะ อันนี้ก็ถือว่า

ก็นั่นไงใช่ไหม
สารให้ประกันตัวแล้วนะครับสำหรับครูปีชา

ให้หลักทรัพย์เนี่ยนะฮะหนึ่งแสนบาท

แต่ว่าทางครูปีชาเองเนี่ยใช้ทางตำแหน่งครูของตัวเองเนี่ย

ถูกต้องนะสารอนุญาตให้ประกันตัวครูปีชา
แล้วก็เจ๊บ้าบินนะครับกำหนดหลักทรัพย์คนละหนึ่งแสนบาท

โดยไม่กำหนดเงื่อนไขเลยนะครับ
เมื่อเวลาประมาณสักเที่ยงครึ่งที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ
ภายหลังจากพนักงานสอบสวนกองปราบปราม

แล้วก็นางรัตนาพรสุภาทิพย์หรือว่าเจ๊บ้าบิน
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาคดีแจ้งข้อความเท็จต่อพนักงานสอบสวน
เพื่อแกล้งให้บุคคลอื่นต้องรับโทษรวมสี่ข้อหา
เข้ายื่นคำร้องขอฝากขังต่อสารอาญา
หลังจากสิ้นสุดเวลาควบคุม สี่สิบแปด ชั่วโมงแล้ว
ตามกฎหมายนับจากที่ผู้ต้องหานะฮะทั้งสองถูกควบคุมตัว

โดยผู้สื่อข่าวนะครับได้มีการระบุนะครับว่าพนักงานสอบสวนนั้น
ได้ระบุข้อหาความผิดผู้ต้องหาทั้งสอง
ได้กระทำผิดตามมาตราประมวลกฎหมายอาญา
แล้วก็มีมาตรา หนึ่งเจ็ดสาม มาตรา หนึ่งเจ็ดสี่ วรรคสอง และมาตรา สองหก
อย่างไรก็ตามนะพนักงานสอบสวนกองปราบปราม
ก็ไม่ได้ยื่นคัดค้านการประกันตัวผู้ต้องหา
คาดว่าศาลจะใช้เวลาพิจารณาคำร้องนะครับคุณผู้ชมครับ
ความคืบหน้าล่าสุดเลยนะฮะเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับ
นายเกรียงไกรนะครับซึ่งเป็นทนายความของครูปรีชา
แล้วก็ทีมทนายความที่เดินทางมาถึงสารอาญา
เพื่อเตรียมตัวยื่นประกันตัวลูกความนะครับ

ก็เลยมีการเปิดเผยนะครับคุณผู้ชมครับบอกว่า
ตนเองนั้นได้เตรียมคำร้องขอประกันตัวครูปีชา
พร้อมกับเงินสดนะฮะส่วนเจ๊บ้าบินนะครับ

โดยวงเงินนะยื่นประกันตัวเนี่ยนะฮะ

ทั้งนี้นะครับคำร้องประกอบการยื่นประกัน
ได้ยืนยันเรื่องแหล่งที่อยู่ที่เป็นหลักแหล่ง

ส่วนถ้าศาลจะวางเงื่อนไขใดก็พร้อมนะครับ

ได้ให้การรับสารภาพจริงตามกระแสข่าวหรือไม่

ปฏิเสธนะฮะบอกไม่ได้รับสารภาพ

ข่าวแล้วนี่ แชร์กันใหญ่ คือผมบอกเลยนะวันนี้

คนที่แชร์มากันเยอะเนี่ย
คือคนเสพข่าวตอนนี้คือก็ไม่มีสติแล้ว

จริงคือบางทีเนี่ยผมว่าทางสื่อ

แต่อันนี้เข้าใจแหละว่าพี่มึงกับคนที่ คนที่เสพอะ
ก็ตอนนี้คือฉันเป็นคนเสพฉันก็เลยห่วงตัวเองว่า
อย่าเร่งอย่ารีบอย่ารีบเชื่อ
ใช่คือณวันนี้ต้องเอาชัดก่อน
อย่างเมื่อวันก่อนที่บอกว่าออกหมายจับออกหมายจับอะไรอย่างนี้นะ

พอออกหมายจับออกหมายจับ ผมก็จะไม่ผมก็จะไม่ฟังอะไรละ
ผมรออย่างเดียวคือรอตำรวจแถลง
ถ้าออกจากปากตำรวจแล้วเราได้ยินคาหูว่า

แต่ว่าล่าสุดนะฮะทางผู้สื่อข่าวได้มีการรายงานต่อนะครับ
ครูปีชาแล้วก็เจ๊บ้าบินในวงเงินหลักทรัพย์คนละหนึ่งแสนบาท
โดยไม่มีการกำหนดเงื่อนไขใด
ซึ่งหลังเสร็จสิ้นกระบวนการในการยื่นประกันตัว
ผู้ต้องหาทั้งสองก็ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราว

ขณะที่นายสมศักดิ์ดนประสิทธิ์นะฮะเลขานุการครุสภา
ก็ได้มีการแถลงการตั้งกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริง
เกี่ยวกับจัญญาบันของนายปรีชาไข้ครวนนะครับ

พฤติการของครูปีชาเนี่ยยังไม่เข้าข่ายร้ายแรงนะ

เนื่องจากไม่ตรงกับข้อบังคับการเพิกถอน
แต่พฤติการที่เป็นครูสอนศาสนานั้น

แต่โดยขณะนี้ยังต้องถือว่าครูปรีชายังไม่มีโทษ

และอาจสร้างความเสื่อมเสียแก่วิชาครูได้นะฮะ

ล่าสุดที่ครูปีชาออกมาจากการประกัน

เพราะว่าแกก็มั่นใจของแกว่า
ว่าว่าเป็นของแก

จะเรื่องค้านกับสายตาคนอะไรยังไงก็อีกเรื่องหนึ่ง

เวลาแกพูดตอบอะไรมาแกบางทีก็สับสนเหมือนกันนะ

เจ๊บีบีด้วย ใครก็ตามแต่ที่อยู่ในตัวละครนี้

พี่ขายม้าหรือเปล่าพี่เลยชื่อเจ๊ม้า

นี่มือไม้ซ้ำสุกที่แล้ว

ดดำต่อไปจะเป็นแม่หมอตัวจริงของรายการต่อไป
มาดูครูอีกครูหนึ่งคุณหนุ่มคุณม้าคะ

แล้วก็ถ่ายรูปถ่ายรูปจุ๋มจิ๋มของตัวเอง

ผู้สื่อข่าวรายงาน ในเฟซ บุ๊คของนักล่า เน็ตนี่ แหละค่ะ นางทางอย่างนั้นเลยเหรอบ้า ไปแล้ว บ้า
นางแบบว่า เบนมาก ตายแล้ว
ได้โพสต์ภาพหญิงสาวคนหนึ่งที่อ้างว่าเป็นครู
แล้วก็ถ่ายรูปตัวเองนั่งอยู่หน้าห้องเรียน
โดยสวมชุดกระโปรงสีชมพูอย่างที่เห็นนี่นะคะ
แล้วก็ถ่ายรูปเข้าไปที่เป้ากางเกงในนั่นแหละ
นั่งทางขาเนี่ยนะแล้วในภาพที่เราไม่ได้ปิดนะคะ

ดังกล่าวก็แชร์ออกไปเป็นวงกว้าง

และทำลายภาพลักษณ์ในฐานะแม่พิมพ์ของชาติ
ซึ่งเธออ้างว่าเธอเป็นครูนะคะใช้คำนี้ก่อนนะ
อับอายมากนะฮะแทนคนรอบข้างของสาวคนดังกล่าวเป็นอย่างมาก

รูปที่เต็มเนี่ยปิดหน้าไหม

หมายถึงว่าในเพจเขาปิดแต่ว่ารูปจริงไม่น่าปิด

ไม่ครึ่งนะแต่ว่าไอ้ตรงนั้นน่ะตอนที่ขายลูกเขาเขา

แล้วคุณไหมคะในรูปใหญ่แล้วเราจะเห็นว่ามีนักเรียนนั่งอยู่ข้างหลัง

ใช่ เป็นเรื่องธรรมดาหมดแล้วเหรอ อืม

วันนี้เราเลิกรายการในทุ่มสิบ

ทำไมฮะ

เรื่องนี้นะเรื่องดีมาก

แบบน่าปราบปลื้มใจมากเลย

ที่ทำให้ธรรมชาติกลับคืนมาสู่ปกติแล้ว
เจ้าหน้าที่อุทยานที่ซีมิลันเนี่ยนะฮะ
เขาได้เก็บไข่เต่าจำนวนหนึ่งร้อยแปดฟอง

เจ้าตัวเผยว่าปลื้มใจมากเลย
ที่แม่เต่ากลับมาวางไข่อีกครั้งหนึ่ง
ถือเป็นความหวังใหม่ของการอนุรักษ์ทะเลไทย
วันที่สองมีนาคมเนี่ยนะคะ

นายรวมสินมานะจงประเสริฐ
หัวหน้าอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซีมิลัน
จังหวัดพังงาก็ได้เปิดเผยต่อผู้สื่อข่าวว่า
ขณะที่เจ้าหน้าที่หน่วยพิทักษ์ที่สลหนึ่งเกาะเมียง
อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซีมิลัน
ระหว่างตรวจสอบบริเวณชายหาดเล็ก
ได้พบจุดที่คาดว่าแม่เต่าน่าจะวางไข่

แล้วก็ทำการขุดหาไข่เต่าผลปรากฏว่าพบไข่เต่าจำนวนหนึ่งร้อยแปดฟองเบื้องต้นเนี่ยยังไม่ทราบว่าเป็น
เต่าอะไรนะคะ คณะเจ้าหน้าที่จึงได้เคลื่อนย้ายไข่เต่าทั้งหมดเนี่ยนะคะไป ฟัก ในพื้นที่ที่ปลอดภัย
โดยให้ไข่เต่าที่นำมานั้นเนี่ยนะคะ
ทางสถานีจะฟักแล้วก็อนุบาลลูกเต่า
จนกระทั่งมีอายุเก้าเดือน

ส่วนลูกเต่าที่อุทยานสามารถที่จะฟักได้
จะกระจายออกไปยังสถานีต่าง

แล้วก็ปล่อยกลับคืนสู่ทะเลอีกครั้ง

แม่ไม่อยู่สิมันขายเสร็จมันก็ต้องไป

แล้วก็จะได้ฟักไปตามธรรมชาติ

เขาบอกว่าการที่เต่า
ขึ้นมาวางไข่บริเวณหาดเล็กของเกาะเมียง
หมู่เกาะซีมิลันเป็นเรื่องที่น่ายินดีเป็นอย่างมากเลย
ถือเป็นนิมิตหมายอันดีนะสำหรับนักท่องเที่ยวเนี่ย
ที่จะเดินทางมายังเกาะเมียง
เพราะว่าจะได้ศึกษาแล้วก็ร่วมอนุรักษ์เต่าทะเลด้วย
แล้วก็ถือเป็นก้าวที่สำคัญ
ในการอนุรักษ์เต่าทะเลของประเทศไทยอีกด้วยค่ะ
ก็ต้องอย่างนี้เลยนะคะว่าจากนี้ไปเนี่ยนะเต่าเนี่ยที่เขาเคยมาเกิดที่นี่นะ ไม่ไม่เต่าเนี่ยเข้ามาไข่ไว้ที่นี่ใช่ไหมแม่ เราหายไป
กเนี่ยก็เกิดที่นี่คุณรู้ไหมว่าเต่าเนี่ย
พอเวลาเขาโตแล้วเขาจะกลับมาวางไข่ในที่เดิม
ก็คือเมื่อเกิดที่ไหนก็จะกลับมาวางไข่ที่นั่น

ที่ไม่ค่อยมีหมายถึงว่าไม่ได้พลุกพล่านไม่ได้มีนักท่องเที่ยวไม่ได้มีสิ่งก่อสร้าง อ๋อคุณ นี่เขาส่งมาจากเนเธอร์แลนด์นะ
การชนกนี่เป็น แจงสวัสดีค่ะ นี่ก็มาตลอดทุกวัน มาทุกวัน
ที่นู่นกี่โมงครับคุณจุ๊บแจงฮะ ถอยไปหกชั่วโมง ถอยไปหกชั่วโมงอะ

บาย ไม่ได้แค่แค่ตอบมาไงไม่ไปบอกเขาก่อนตีเขาอยู่นิวซีแลนด์จริงหรือเปล่า อ๋ออ๋ออ๋ออ๋อ
เอาใหม่เมืองอะไรคะเนเธอร์แลนด์เมืองอะไร
หน่อยนะ จะรู้ไหมล่ะ

ปิดตั้งนิดนึงนะฮะ ช่วงหน้าเมีย พูดทำไม แล้วแล้วแล้ว เขาบอก

ถามเมียหลวงว่าเมื่อไหร่มึงจะเลิกกันสักที เมียน้อยถาม

เดี๋ยวกลับมาครับ เชิญค่ะคุณหนุ่มค่ะ
เมียหลวงใจแทบขาด
เจอเมียน้อยบุกหยามหน้าบ้าน

ถามด้วยนะว่าเมื่อไหร่จะหย่าสักที

คือผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งนะครับ
ได้มีการโพสต์เรื่องราวสุดช้ำของเธอเนี่ยนะฮะ

แอบไปมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับสามี

แต่งงานแล้วก็มีครอบครัวแล้วนะครับ

มีการเผยถึงจุดที่ทำให้เธอเองนั้นทนไม่ไหวแล้ว

นี่นะฮะบอกว่าโดยเป็นคลิปที่ผู้หญิงรายดังกล่าวเนี่ยนะฮะ

โดยหวังว่าจะมาเจรจากับสามีนะฮะของเจ้าของเรื่อง
แล้วก็โวยวายเสียงดังนะครับพร้อมทวงถามถึงเรื่องนะฮะว่า
เมื่อไหร่ฝ่ายชายจะเซ็นใบหย่าต่อหน้าฝ่ายหญิง
หลังจากที่พูดคุยกันไม่รู้เรื่อง
ผู้หญิงอะไรดังกล่าวก็ได้มีการถีบประตูรั้ว
เสียงดังหลายครั้งด้วยความไม่พอใจ นะฮะ
ทั้งนี้นะครับเจ้าของเรื่องราวเนี่ยก็ได้มีการเผยต่อนะครับว่า
หลังจากเจอแบบนี้แล้วตัวเองก็อยากจะรักษาสิทธิ์เมียหลวง
และไม่ยอมหย่าง่ายๆให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการนะครับ
เนื่องจากการกระทำแบบนี้ถือว่าล้ำเส้นจนมากเกินไป
ยืนยันว่าตัวเธอเองเนี่ยทำดีที่สุดแล้วและเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น

คือทางเมียน้อยเขาก็โพสต์โชว์ใช่ไหมว่าผู้ชายกอดนู่นนั่นนี่สระผมให้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วทางเมียหลวงก็สวนอย่างนี้เลยแต่ว่าล่าสุดก็คือไปถึงบ้านเลย
พร้อมกับว่าหย่าฉันเป็นเมียหลวงจะไปหย่าทำไม
ก่อนที่ฉันจะว่าอะไรเมียน้อยฉันถามแล้ว

ถูกต้องแน่นอนแน่นอน สถาบันครอบครัวมันสำคัญนะคุณหนุ่ม
สำคัญสิพี่พี่พูดอย่างนั้นสะดุ้ง

จริงแล้วเนี่ยประเทศเราเนี่ย

แต่คนไทยเนี่ยไม่เคยถือศีลห้าเลย

เป็นหลักแต่เป็นหลักของชีวิตที่ครอบคลุม

ไม่ขโมยไม่ฆ่า

ไม่เปลี่ยน ไม่ดื่ม นี่ไงเขาบอกมาแล้วบอก

เชียว แสดงว่าดู นะ และ
คุณยังคิดดูสิคะว่ายังไม่ทำกันเลย
ไม่ทำไม่ทำอันไหนที่ไม่ถูกใจไม่ทำ
เออยังไม่ทำกันเลย นี่แล้วเวลารัฐนาสิน
เอามือลงหรือเปล่าตอนที่แบบว่า ปานาติปาตาตบ ไม่ไม่ไม่

บางบาง เมื่อก่อนสินห้าแกก็พังอะ ใช่ไหม แย่มาก เอาพังสิวันนี้ยังพังอยู่เลยบางเรื่องนะ ไม่สิเอออย่าง อย่างอย่างบางทีต้องฆ่ามดเพราะ
แล้วแบบรู้สึกแย่มากอะไรอย่างนี้แบบเหมือนจิตตกอะ
ก็เลยไม่รู้สึกว่าเรายังรักชีวิตเราเลย
ก็ไม่อยากไป ตียุงนี้แ ต่พอ มีลูกปุ๊บนะพี่โอ้โหเออพอ รู้สึกแหลกรู้ได้ว่าบาปแต่ไม่รู้จะทำยังไงอะ เออ ก็รู้สึกว่าคงต้องไปใช้กรรมให้เขาเยอะเลยอะเขาฆ่าเยอะเลยพี่ เอาไม้ปับปับปับ ตีไฟช็อต สนิท อืม
ไม่งั้นมายูหน้ามันจะบวมแบบปุด
ลูกพี่เป็นเม็ดแล้วเป็นใสอะ ไอ้ไมเคิลอะ โอ้เนี่ยเหมือนกันเลยพี่
นี่อีกเรื่องหนึ่งนะครับมาเจอหลุมศพใต้น้ำอายุแปดพันปี
อยู่ที่สวีเดนนะฮะนี่ที่เมืองนอกเอ่อเป็นยุคยุคหินกลางนะฮะ

มหาลัยสต๊อกโฮมมูลนิธิมรดกทางวัฒนธรรมแห่งประเทศสวีเดนเนี่ย
ได้รายงานในวารสารประวัติศาสตร์ของของประวัติศาสตร์โบราณเนี่ยนะคะ
ว่าพบซากของมนุษย์ยุคหินกลางอันนี้คือก่อนก่อนประวัติศาสตร์นะฮะ
จำนวนมากเลยหลุมศพเนี่ยจมอยู่ในน้ำซึ่งไม่ได้ลึกด้วยนะ
อันนี้นะคะเขาไปค้นพบตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง แล้วก็แล้วก็ศึกษาตลอดมาเลยนะฮะ
ตอนนี้ก็ประกาศแล้วว่าพบทั้งซากศพมนุษย์ซากสัตว์
ปัจจุบันเนี่ยพบซากของมนุษย์ผู้ใหญ่จำนวน สิบเอ็ด ซาก
สนใจคือกระโหลกศีรษะทุกชิ้นเนี่ยมีร่องรอยบาดเจ็บคล้ายโดนตีหลายครั้ง
ผู้ชายจะโดนตีใกล้ใบหน้าส่วนผู้หญิงจะโดนตีที่หัวกระโหลกทางด้านหลัง
คือทั้งหมดเนี่ยถูกตีหมดเลยแล้วแต่ไม่มีบาดแผล
การที่ถูกตีเนี่ยไม่ได้ทำให้ตายคือจากรอยทุบตี
ไม่ได้ไม่ได้ไหลแรงขนาดจะทำให้ตายแต่ทำไมถึงโดนทุกกระโหลกเลยนะฮะ
สันนิษฐานว่าพวกเขาอาจจะถูกสังหารจากที่อื่นแล้วมาฝังศพที่นี่
โดยการโดนลงโทษหรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะฮะหรืออาจจะเป็นว่า
เรียงเรียงกันอยู่เนี่ยนะแม้จะมีความสงสัยว่าเหตุใดหลุมศพของมนุษย์หิน
เหล่านี้จึงอยู่ใต้น้ำตื้นของทะเลสาบซึ่งปกคลุมด้วยก้อนหินด้วยแน่นหนาเลย
แต่นักวิจัยก็เชื่อว่าชนเล่ร่อนและล่าสัตว์เก็บของป่าพวกนี้
ไม่น่าจะรู้จักการจัดวางกระโหลกแบบนี้หรอกมันน่าจะเป็นพิธีกรรม
นี่ฮะอันนี้คือ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น ปีนะฮะนี่คือยุคหินกลาง
มันมีหินเก่าหินกลางหินใหม่โลหะแล้วก็เริ่มมาเป็นยุคประวัติศาสตร์

เป็นโรมันเป็นจีนที่สร้างกำแพงอะไรอย่างนี้
แต่ไม่แน่อันนี้อาจจะเป็นกระดูกของพี่ม้ามาก่อนก็ได้นะ

บางทีเราก็ไม่รู้จริงนะว่าเราเคยเป็นใครมาก่อน
ทางพุทธศาสนาบอกว่าไม่ต้องรู้

พอรู้แล้วมันผูกใจเจ็บผูกใจคิด

ท่านไม่ได้บอกว่ามีจริงหรือไม่มีจริงนะพุทธเจ้า

เกิดมาก็ทำดีไป
ก็ทำดีไป แต่หนูว่ามีจริงนะการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยนะ
พี่เชื่อว่ามี มันมีมันมีอยู่แล้ว

ฉันเคยขโมยของแกแล้วเกิดมาชาตินี้

ต้องขโมยของ แต่พี่เชื่อไหมหนุ่มเคยเจอเด็กคนนึงเนี่ย

ที่ผมรู้จักเนี่ยนะอายุประมาณสัก
สักสี่ห้าขวบเองนะ

เขาเนี่ยสามารถเล่าได้ด้วยว่า

ตายยังไงตายที่ไหน

และใครเป็นคนฆ่า
ซึ่งคนที่ทำเขาตายเนี่ย
ก็ยังอยู่ในหมู่บ้านจนสุดท้าย

แล้วฆ่าด้วยวิธีไหนทำแบบไหน

เขาก็ไปยอมรับกับตำรวจว่าจริงเขาเคยทำแบบนี้จริง
ซึ่งอายุความคงหมดไปแล้วแหละใช่ไหม

เขาก็ไม่ว่ายังไงคือ หรือก็ไม่เอาผิด
ตอนนี้น่าจะเริ่มลืมเลือนไปแล้วผมเชื่อ
ตอนนั้นสัญญาณยังแรงอยู่

แต่เขาสามารถแบบพาไปได้ว่า

ที่เขาอยู่มีชีวิตอยู่ในอดีตชาติของเขาเนี่ย

เขาพาไปเปิดดูได้หมดเลยอยู่ตรงนี้ตรงนี้
ทุกคนก็งงว่าเอ้ย

ซึ่งถ้าหากว่าเด็กคนนี้ผูกใจเจ็บ
มันก็จะต้องกลายเป็นเหมือนย้อนกลับไปแก้แค้นกัน
ซึ่งถ้า สูงสุดของ ถ้ารู้

และอะไรที่ดีที่สุดคือการให้อภัย

แต่เราถึงมีกฎหมายมีอะไรมาทำโทษคนผิด

แต่คนนั้นก็ได้รับการให้อภัยก็ไม่ต้องมาใช้กรรม

แต่ก็คงจะอีกหลายหมื่นปี
หรืออสงไขยมากกว่าหลายหมื่นปี

เมียหลวงนี่มันเป็นท็อปปิกที่แบบคนแบบสนุกมากเลยนะ

หล่อของเรากับหล่อของเขาไม่เหมือนกัน
ใช่คือจริงแล้วไม่ดีหรอกดิฉันว่า

ในปีนึงเนี่ยคุณทำบ้างไหมกี่ครั้ง อุ้ยหนุ่ม
หนุ่มมันเป็นคนตรวจตลอด เป็นโรค พี่ไม่ต้องถามหนูเลยหนุ่มนี่

เยอะไป นี่ไง อันนี้ก็เรียกว่าเยอะไป หนุ่ม เยอะไป

แล้วบอกว่าเออมันบอกไอ้หนุ่มมันเป็นบ้านะ
เป็นอะไรนิดนึงก็เป็นบ้าเป็นโรคเพียบ

การตรวจสุขภาพเป็นสิ่งที่จำเป็นนะ

แต่ว่าคนไทยทั้งประเทศคุณรู้ไหมว่า
ตรวจสุขภาพกันในแต่ละปีเนี่ย

ไปกว่านั้นยังมีความเข้าใจผิดอีกด้วยนะคะ

อย่าทำ อะไรเงี้ยเหรอฟัง นะฟังฟังให้ดีนะฮะคุณผู้ชมคะ
ทั้งที่ตามความจริงแล้วเนี่ยเป้าหมายของการตรวจสุขภาพนั่นก็คือ
เป็นการตรวจเพื่อส่งเสริมสุขภาพในบุคคลปกติ
เพื่อที่จะค้นหาปัจจัยเสี่ยงหรือว่าภาวะผิดปกติ
พูดง่ายว่าใช้เป็นตัวช่วยในการวางแผนป้องกันแล้วก็รักษาโรคตั้งแต่ระยะแรกเริ่ม
ในกรณีที่ตรวจพบโรคหรือว่าความผิดปกติของร่างกายเหนืออื่นใด
เมื่อเข้าใจผิดว่าตรวจเพื่อ อันเนี้ยเขา ทดลองมะเร็งทรวงอกให้ว่ากดตรงไหน กดตรงไหน ค่ะเขาบอกอย่างนี้เข้าใจว่าการตรวจเพื่อค้นหาโรคเนี่ยทำให้ผู้เข้าตรวจเนี่ยคาดหวังว่าตนเนี่ยจะได้รับการตรวจอย่างเต็มที่
ตรวจระดับของสารบ่งชี้มะเร็ง
ตรวจกรดยูริกในเลือดตรวจเอ็นไซด์ตับ

อัลตราซาวช่องท้องอีกเยอะแยะมากมายต่างนานานี่นะทั้ง
ทั้งที่แต่ละรายการล้วนแล้วแต่เป็นการตรวจแบบเวียงแห
เกินความจำเป็นทั้งสิ้นจำไว้นะ
อีกทั้งยังทำให้เจ็บตัวเสียทรัพย์เสียเวลาเกิดความเครียด
และก็ความวิตกกังวลจนเกินเหตุ
มีหนำซ้ำในหลายรายการตรวจเนี่ยยังเสี่ยงต่อการพบ ผลตรวจลวง

ที่ทำให้ต้องโดนชวนให้ตรวจอย่างอื่นเพิ่มเติมหนักเข้าไปอีก

ทั้งนี้เนี่ยถ้าไม่มีความผิดปกติรุนแรงอะไร
การตรวจเท่าที่แนะนำว่าจำเป็นไม่เสียทั้งทรัพย์และก็เวลาโดยใช่เหตุ
และดีที่สุดดีไปกว่านั้น
สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
ยังมีการรองรับการตรวจสุขภาพฟรีผ่านโครงการประกันสังคม
สำหรับผู้ทำงานประจำรวมไปจนถึงโครงการ สามสิบ บาทรักษาทุกโรค
ที่เอื้ออำนวยต่อกลุ่มอาชีพนอกระบบ
ซึ่งทั้งหมดเนี่ยนะคะสามารถติดต่อแล้วก็เข้ารับการตรวจฟรี
ที่สถานพยาบาลใกล้บ้านที่สุด
เขาบอกอย่างนี้ไม่จำเป็นต้องตรวจให้เยอะมากจนเกินไป
คุณเข้าใจคำนี้ไหมเพียงแค่ตรวจสุขภาพเนี่ย
ปีละหนึ่งครั้งหรือสองครั้งเนี่ยก็โอเค
แต่ไม่ใช่แบบว่าโอ้โหเหมือนนี้เนี่ย
ตรวจตรงนี้นี่ตรวจตรงนี้ตรวจนั่นตรวจตรวจหมดทุกเรื่องราวไม่จำเป็น
มันก็ต้องตรวจเยอะพี่หูตรวจหน้าอกทีโอ้โห
ใช่ผมบอกอย่างนี้ ผู้หญิงเนี่ยจำเป็นที่ ไม่ก็ครั้งหนึ่งไง
ต้องไปตรวจเลยนะคือหนึ่งเนี่ยนะฮะมะเร็งเต้านม

เพราะว่าบางคนที่ผมรู้จักไม่เคยตรวจเลย
แล้วอยู่ดีมารู้อีกทีเนี่ยมันขั้นที่สามแล้ว
อันนี้คือมะเร็งอะไรอย่างเงี้ยเออมะเร็งหรือ

บางคนไม่เคยไปตรวจคัดกรองเบาหวานไปเจาะเลือดนิดเดียวเอง

มีโอกาสเสี่ยงเบาหวานคุณจะได้ควบคุมน้ำตาลตัวเองได้

ถูกไหมฮะแต่ถ้าเกิดว่าไปตรวจแล้วบางคนเนี่ย

น่าจะเกินครึ่งเนี่ยมีสิทธิ์ที่เป็นเบาหวาน

คือรู้อีกทีก็คือต้องรักษาแล้ว
จริงถ้าตรวจบ่อยมันไม่ทางรักษา
คือระวังคือมีแนวโน้มก็ควบคุมน้ำตาล

แล้วก็ ใช่ เมื่อก่อนคุณก็ดื่มนะ
แล้วพอมาวันหนึ่งแล้วแกก็ไม่เคยตรวจแล้วนะ

แบบเอ๊ะทำไมผอมลงแล้วก็มีอันมึน

ไปตรวจทีน้ำตาลขึ้นสามร้อยกว่าสี่ร้อย

มันต้องห้ามเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบหก นะฮะ
เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบหก สองครั้งถือเป็นเบาหวาน

เลี้ยงที่เขาตั้งมาเนี่ยมันคือร้อยหนึ่งต้องไม่

แต่ถ้าเกิดว่าเกินร้อยเนี่ยถือว่ามีโอกาสเสี่ยงที่เป็นเบาหวาน

นี่ฉันไปตรวจ แล้วร่างกายคนไม่เหมือนกันนะ
ฉันไปตรวจร่างกายมานะหมอตกใจ
ใจฮะหมอก็บอก
ไม่อยากเชื่อเลยอะหมอไม่เคย
เจอแบบนี้คนอายุขนาดคุณมาเนี่ย
ทำไมหัวใจเต้นเหมือนคนอายุ๒๑
ก็พี่ออกกำลังกายเล่นโยคะทำอะไรอย่างนี้
เสร็จแล้วนางพยาบาลตกใจครั้งที่สอง

เพื่อจะให้เห็นว่าเส้นเลือดที่มันจะวิ่งขึ้นไปสมองเนี่ย
นางพยาบาลตกใจมากเป็นไปได้ยังไงอะ

คือใช้คำตกใจเหมือนน่ากลัวคุณม้า

จัวนี่พาดหัวกับเนื้อข่าวไม่เหมือนกันนะคะคุณ
แล้วอีกอันนึงคอเลสเตอรอลนี่ต้องตรวจด้วยเหมือนกัน

อันนี้คือจะเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณหัวใจวายตายได้
ง่ายที่สุดเลยนะว่าทำไมคุณไม่ต้องการจะตรวจร่างกายประจำปี

คุณนะรู้จักการรับประทานอาหารอย่างมีสติ
ออกกำลังกายอย่างแบบว่าแบบว่าอย่างแบบเต็มที่เข้าใจคำนี้ไหม
แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็ทำจิตให้สบาย
ถ้าคุณทำอย่างนี้ได้นะเหมือนอย่างที่ฉันทำนะ
รับรองเลยนะหกสิบสี่นะหัวใจเต้นเหมือนคนยี่สิบหก

แล้วพอร้อยหนึ่งก็หัวใจเต้นเหมือนคนสามสิบ

นี่ดิฉันมีสิทธิ์ที่จะอยู่ได้นะ
แม่ดิฉันอายุเก้าสิบสามยังแข็งแรงอยู่เลย

เป็นคนที่แบบแข็งแรงแบบเล่นกีฬา

เป็นไข้หนาวสั่นเหงื่อออกตลอดเวลา

เป็นมะเร็งในอะไรอะ

อันนี้มีความผิดปกติของการสร้างเซลล

บอกว่าที่เยอรมันเนี่ยหนาวมาก

ที่สำคัญกว่านั้นอังกฤษยังเตือนภัยสูงสุดนะฮะ

หิมะตกหนักตายหลายคนนะครับ

ติดกว่าพันคันที่ค้างอยู่ในถนน

นะครับว่าความคืบหน้าของอิทธิพลพายุลมหนาว
เอมม่านะครับได้มีการพัดผ่านอังกฤษนะฮะตลอดจนบางประเทศในยุโรปเนี่ยนะครับคุณผู้ชม
จนทำให้อากาศเนี่ยหนาวเย็นมากนะครับแล้วก็อุณหภูมิเนี่ย ลดฮวบเลย

อันนี้ยังไม่ได้แจ้งมาต่ำกว่าศูนย์องศา
แล้วก็เกิดหิมะเนี่ยตกหนักนะครับ
โดยสำนักงานอุตุนิยมวิทยาอังกฤษ
ได้มีการประกาศเตือนภัยขั้นสูงสุดสีแดงนะคุณผู้ชม
บอกว่าบริเวณพื้นที่ตะวันตกเฉียงใต้ของอังกฤษนะฮะ

มีพายุลมหนาวเอมม่านะฮะที่หอบลมหนาวสุดคั่ว
มาจากเขตไซบีเรียของรัสเซีย
จนถูกขนานนามในอีกชื่อหนึ่งว่า
สูรร้ายจากตะวันออกนะคุณผู้ชม
ยังคงส่งผลให้พื้นที่บางส่วนนะครับของทาง

บางพื้นที่นะฮะหิมะตกหนักทับถมสูงถึงห้าสิบเซนนะครับ
ขณะที่มีคนขับรถจำนวนหลายพันคน

บนถนนต่างทั่วสหราชอาณาจักรนะครับ

จนรถไม่สามารถแล่นต่อไปได้นะครับ
ตำรวจของอังกฤษเนี่ยก็ได้มีการประกาศเตือนประชาชน

นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งการจราจรทางบก
รถไฟสนามบินนะฮะได้รับผลกระทบอย่างรุนแรง
จากหิมะตกหนักเป็นเวลาสามเป็นวันที่สามแล้วตอนนี้สามวันแล้วนะฮะ

เนื่องจากอากาศหนาวเย็นจัดมากนะครับตลอดคืนวันพุธที่ผ่านมา
มีบางคนต้องติดอยู่ในรถนานถึงยี่สิบชั่วโมง
โดยที่อังกฤษนะครับได้มีการขอความช่วยเหลือจากทางกองทัพ
ส่งกำลังทหารมาช่วยเคลียร์ถนนที่ถูกหิมะทับถมกัน

เพราะนี่คือสาเหตุของคนตายอยู่ในรถได้
ชั่วโมงนี่มันน้ำมันไม่เหลือแล้วป่ะ

มันถึงได้หนาวอยู่งั้นไงล่ะมันไม่ได้เปิด
คิดดูดิสมมุติขับรถไปเติมน้ำมันมาเต็มถังอะนะ
เสร็จปุ๊บติดอยู่ทั้งวี่ทั้งวันทั้งวี่ทั้งวันไปไหนไม่ได้

ใช่ละครเรื่องบุภเพ

เปรี้ยวมากนะ อะไรก็เรื่องของเขา

เออนางทำเป็นป้อง ในสมัยนู้นน่ะ

เบลล่ารานีแคมเปญ

แถมก็ โป๊ปก็พี่โป๊ปก็ปลื้มเลย
ติ้ง ใช่นอกจอด้วย

ซึ่งก็ไปแซวหวานใจตัวจริง

สุกลวัฒน์

วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า
ศิลปินแม็กเจนมานะเนี่ยนะคะ

พรุ่งนี้ผมเข้าป่าครับ

เขาไปสร้างบ้านให้นกเงือก

ชมว่าหนุ่มเวียนี่ร้องเพลงเพราะมากเลย
ก่อนที่เบลล่าจะโพสต์นะคะ

จากนั้นเวียก็ตอบคอมเมนต์กลับไปทันทีว่า

ก็ฟินฟินเวอร์กันไปเลยทีเดียวนะคะ

คำว่าอเจ้าเนี่ยตามเบลล่า

พี่หมื่นตัวจริงของอเจ้า
นั่นเป็นแถวกันเลยทีเดียว
ไปอีกร้อยร้อยตลบกันเลยทีเดียว
นะฮะเรตติ้งเนี่ยนะครับเมื่อวันพุธ
กรุงเทพได้เจ็ดใช่ไหมหรือแปด
ก็ถือว่าเป็นประวัติการเหมือนกันนะครับอันนี้ก็
แล้วเป็นด้วยตัวละครเองเลยไม่ได้แรงโปรโมทอะไรมากมาย
หมายถึงว่ามันสนุกมากทุกเบรกเลย
คือผมว่าเขาฉลาดในการทำเรื่องนี้นะ

เพราะว่าเป็นการที่นำเอาเรื่องราวของตัวละคร
ที่มีชีวิตจริงในสมัยอดีตนะฮะ
เอามาแล้วไม่ได้ทำให้ประวัติศาสตร์เปลี่ยน

แล้วถ้าเกิดเราได้กลับอยู่ในสมัยนู้นสมัยนี้เป็นยังไง
จะทำยังไงแล้วนางเอกได้ทำในสิ่งที่แบบ

เขาก็จะได้ไปดูในสิ่งที่เขาเคยไปอะไรอย่างนี้นะฮะ
อย่างเช่นแบบวัด แล้วเป็นช่วงบ้านเมืองดีไง
ถ้าเข้าไปช่วงบางรจันทร์เราคงเหนื่อยเหมือนกันนะ

หลังจากนี้จะเป็นช่วงสมัยพระเพทราชาพระเจ้าพระเจ้าเสืออะไรอย่างนี้
แต่พระนารายนี่คือรุ่งเรืองในช่วงปลายุธยาเนี่ย

พระเจ้าเสืออีกสองสามราชการก็เป็นเจ้าเอกทัศน์ ช่วง
บรมโกศท้ายสระใช่ไหมพี่ คือ เริ่มแบบ ใช่เริ่ม
แต่อันนี้คือเจริญไปจนท้ายเลยนะ
เหมือนกับว่าอายุทยาเนี่ยพออยู่ดีกินดีสบายมากเนี่ยก็
ก็ไม่ได้เรื่องสับรูปทัพจับศึกก็อ่อนด้อยลง

มีชาวต่างชาติเข้ามากันหลายเยอะแยะมากมาย
ขนมอะไรต่อมีอะไรก็เกิดขึ้นในยุคนี้เลย
ท่านไปเจริญสัมพันธมัยตีที่ฝรั่งเศสนะตรงกับรัชสมัยของพระเจ้าหลุยที่สิบสี่
ที่คุณซูซี่เล่นเล่นเป็นอะไรเท้าทองกีบม้าใช่ไหม
ที่ทำขนมกับเจ้าพระยาวิชาเยนพี่หลุยพี่หลุยเล่นเก่งมาก

ตามประวัติว่าหลังจากพระนารายณ์เสด็จสวรร

ไม่ชอบพระเวราชาท่านประมาณว่าไม่ชอบ

แล้วก็มีหลายคนที่ดูละครเรื่องนี้แล้วเข้าไปเรียนรู้ประวัติศาสตร์

คือรากเง่าของคนไทย จริง แล้วก็มีหลายคนแบบ plan กันเลยจะไปอยุธยา

ผมว่าจริงแล้วอันนี้เป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งนะถูกไหมฮะ
ทำให้คนไทยให้เด็กสมัยนี้ได้รู้จัก

พาลูกไปเที่ยวก่อนที่จะละครเรื่องนี้จะออกแล้วไอ้ไมเคิล

พี่อยากกลับเข้าไปใหม่อยากไปดูอีกที นะ

อะไรนะฮะ

อันนี้ขอขอวงเลยว่าต้องไปสู้กับทัวร์จีนนะฮะดิฉันพาลูกไปทัวร์
ปีนกำแพงสุดฤทธิ์ จริงป่ะ

เขามีป้ายก็อ่านข่าวไปแล้ว อันนั้นโดนสิคะ แล้วก็บอกว่ารู้เท่าไม่ถึงการ โกรธมากเลย ไอ้ทัวร์จีนนี่นะคนไทยที่ขึ้นไปปีนนั่น นี่ไง เอาเจนนี่ดีกว่ารถหรู
คันใหม่ทายซิว่ากี่ล้านบอกว่าเอาเป็นว่าเกินสิบเดี๋ยวช่วง
หน้ามาบอกว่าเท่าไหร่ ช่วงหน้าสิช่วงหน้าสิเอาตรงนี้เหรอช่วงหน้านางเอกที่แบบว่าสุดยอดของ ด้วยว่าการใช้ชีวิตแล้วก็ฝีมือเนี่ยนะ ช่วงหน้านะ

ตอนนี้เธอก็มีละครที่กำลังถ่ายอยู่เนี่ย
นั้นออกมาน่าจะแบบแรงเหมือนกันนะแรงเงาสอง
แล้วก็เป็นเจ้าของยิมที่มีคนเข้าไปใช้เยอะเลย

ตอนนี้ก็บอกว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอะไรก็ตาม
ว่าจะเป็นข่าวอะไรมาก็ตามเจนนี่เนี่ยเขาจะก้าวข้ามผ่านไปได้
ยังแข็งแรงอย่างที่เราเห็นอยู่นะฮะ
พอข่าวล่าสุดนี่คือเรื่องแฟนใหม่อะไรเนี่ยนะที่บอกเป็นแฟนใหม่
เธอก็บอกเขาไม่ขอพูดเรื่องนี้ให้ไปพูดเรื่องงานแล้ว

เพราะว่าคร่ำวอร์ดในวงการบันเทิงมานานเล่นละครมาหลากหลายอย่างมาก
เป็นพรีเซนเตอร์หลากหลายแบรนด์แน่นอนว่าเรื่องรายได้ของเจนี่นั้นก็ต้องไม่ธรรมดานะฮะ
เรียกว่ารวยและสวยมากสวยมากและรวยมาก
ปัจจุบันนอกจากเป็นเจ้าของยิมที่มีคนดังไปใช้เยอะบริการด้วยแล้วเนี่ย
เธอก็ชื่นชอบความเร็วของรถด้วยนะคะ
คันที่อยู่ข้างหลังเธออันนี้ด้วยนะฮะ
อันนี้ก็สุดยอดของนวัตกรรมของอังกฤษเลยนะฮะ
แพงมากคือมีรถอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้ต้องมีเงินเดือนให้รถคันนี้ด้วย

ราคารถเฉยก็คือ ยี่สิบ ล้านบาท นะฮะ
จบข่าวไหมคะเธอบอกว่าเรื่อง การซื้อรถหรูที่แพงกว่าทุกคันที่ซื้อเนี่ย ก็โอเค
มันไม่ได้มีอะไรเลยเธอซื้อด้วยเงินของเธอเองทุกคัน
ไม่มีใครซื้อและรถจากัวที่เราเห็นเนี่ยนะคะก็ซื้อเอง
ซื้อมานานแล้วจะครบปีแล้วแค่เปลี่ยนสีเท่านั้น
นี่คือมีกี่คันวะเนี่ย

ถ้ามีแล้วไม่ขับรถพวกนี้มันไม่ได้นะ
มันเสียค่ามันเท่านั้นเสียค่าอะไรเยอะสูง

เอามาถึงขวัญอุสามณีบ้างนะฮะ
ก็จัดปาร์ตี้วันเกิดให้คุณแม่แอ๊วนะครับ
ที่ร้านดังบนดาดฟ้าสุดหรู

จัดปาร์ตี้วันเกิดเซอร์ไพรส์กับคุณแม่นะครับ

กับแก๊งเพื่อนแบบแฮปปี้สุดเลยนะครับ
เป็นลูกสาวที่แสนดีนะฮะ

สำหรับนางเอกสาวขวัญอุสามณีนะครับ
สุดนะฮะเจ้าตัวก็ได้มีการเผยภาพจัดปาร์ตี้

ซึ่งงานนี้คุณแม่แอ๊วเนี่ยนะครับก็ดูจะปลื้มปริ่มสุด

ใจไงว่าสุดจริงยิ้มแก้มปรินะฮะ
ร่วมเฮฮากับแก๊งเพื่อนนะฮะส่วนสาวขวัญ
ต้องขอตัวไปถ่ายรูปเล่นท่ามกลางวิวสวยนะฮะ
ยามค่ำคืนด้วยรอยยิ้มสดใสประกาศให้เห็นนะครับว่า
แม่มีความสุขลูกก็มีความสุขเหมือนกันนะฮะ
ดู ดีใจด้วย อะนี่ก็น่ารักเห็นไหม นะ
เพราะเราข่าวขวัญในรายการนี้ก็มีไม่หยุดกันนะ
ตั้งแต่ยังไม่รักกับที่เลิกลากันไป
รักกันจนทะเลาะกันจนไม่ทะเลาะกันจน
แต่บางครั้งเนี่ยไอ้การที่เราเอาข่าวดาราหรืออะไรมานั่งอ่านกันหรืออะไรเงี้ย
บางทีเราก็หลีกเลี่ยงไม่พ้นนะแฟนคลับเขาต้องด่าเราบ้าง
แฟนคลับไม่ได้อะไรตัวดาราเองเขาก็หมั่นเขาก็หมั่นเรา เออแต่ทีนี้ก็อยาก

เวลาฉันไปกองถ่ายหรืออะไรบางคนก็ไม่คุยกับฉัน
เขาก็ต้องระแวงหรือว่าเขามีอะไรมาเขาก็จะแบบว่าไปทางอื่น
ฉันก็ไม่ค่อยไปทำไมฉันนั่งคนเดียวตลอดเลยวะ

เอ๊ะทำไมไม่มีใครมาคุยด้วยเมื่อก่อนไม่มีไง
ตอนนี้เอ๊ะทำไมเหงาไม่รู้
นี่ก็เหมือนกันนี่ก็มือวางอันดับหนึ่งเหมือนกัน

จริงประกาศเลยนะคะพี่ไม่มีพิษมีภัยกับใครพี่

พี่ก็ไม่มีพิษมีภัยกับใครนะคะพี่ก็ทำตามหน้าที่เช่นกันค่ะ
อย่างถ้ามีข่าวเรื่องลบเนี่ยพี่ก็จะบอกว่ามันต้องฟังสองด้าน

เราไม่เหยียบซ้ำค่ะแต่อย่าพลาด

เขาฉลองวันเกิดกันนะคะก็เป็นครอบครัวที่น่ารักแล้วก็อบอุ่นมาก
แอนสี่สิบนะแอนหนึ่งหนึ่งเก้านี่

เขาปัก๓๙แกก็๓๙ไปไหมหนุ่ม

อะภูรินะคะฮิรัญพฤกษ์ก็สามีเขานะคะกับ

แอนดาริชาเออไม่รู้ว่าถึงแอนทองผสมไง

รวมถึงลูกสาวด้วยน้องริชานะฮะ
ก็เข้ามาแบบว่าเติมเต็มครอบครัวให้เกิดความสมบูรณ์อย่างมากเลยนะคะ
ล่าสุดเมื่อวันที่หนึ่งมีนาคมก็เมื่อวานนี้เองนะคะ
นี่อันนี้นี่สามเก้านี่ไง

เหมือนพ่อพ่อชอบลุยพ่อเขาแอดเวนเจอร์
โอ้ ก็นี่ก็ก็จะมีแบบว่า

ลูกมันก็วุ่นวายอยู่ทำไมมันหลายเค้กอะ
อันนี้กับเพื่อน นี่กับเพื่อนแก๊งนางฟ้าคุณแม่ ดูมีใคร อันนี้กับ ดูสิ
ใครเป่าละ ทูมี แอนกระเป๋าเค้ก แม่ที่กระปริกกระเป๋านะดูเป็นแม่แบบทรงพลังอะคุณแอนเนี่ย เค้กเหมือนกล่อง
ขนม เดี๋ยวนี้เขาเป็นอย่างนี้อ๋อ
ลายเลยนะเหมือนกระดาษเลย แก๊งนางฟ้ามีใครบ้างพี่ปาย
ไม่เห็นหน้า มีไหม ไม่มีเมื่อกี้เห็นวุ้นเส้น
นะคะ มีแล้วนะก็กวนเขาแหละ

ชวนกันไปทำบุญด้วยนะตอนช่วงเช้า
รวมไปจนถึงฉลองกันเล็กน้อยเป่าเทียนอย่างที่เราเห็นไปนะคะ
แล้วก็มากวนเพื่อนนะฮะ

มีวุ้นเส้นเจนเจนแล้วก็แล้วก็นานา

เจนนี่ขาดคริสต์แล้วก็พอล่า

แต่เขาก็คุยกันแล้วนี่วุ้นกับเจนอะใช่

เมื่อวานพี่เหมียวมาถามผมคำหนึ่งจำได้ไหมว่าใคร
ก็เขาขยับตัวทีไรเขาก็เป็นข่าวไงน้องกะแตเนี่ย
ทีแรกฉันดูรูปนี้ในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉันจำไม่ได้
บอกใครคนนี้ใครปรากฏว่าล่าสุดเจ้าตัวก็โพสต์คลิปโชว์ท่าเต้นสุดวิวในอินสตาแกรม
ไปดูคลิปหน่อย อะไป ดูไหมดูไหมดูไหม อืม I pull you close, cause I love to feel you coming down. Cause the mattress is so far away. And my clock is watching, ain't no time to waste. Since my hands
นี่ไง
เธอแฮชแท็กว่าไปที่เตียงฉันจะพบกับท่านี้ นี่คือแฮชแท็ก
เจ้าตัวเราบอกว่าเป็นความหมายของเพลงเพลงนี้มันหมายความอย่างนี้
แล้วเอามาแฮชแท็ก ปรากฏว่าก็โดนวิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียล
โลกโซเชียลอีกแล้วนะคะที่วิจารณ์
แล้วก็แฮชแท็กแบบว่าดูแบบว่ายั่วให้ไปอะไรเจอที่เตียงอย่างนี้
ทำนองนี้เธอก็รู้ว่าโลกโซเชียล เป็นยังไง

แตเชื่อนะคะคนที่เป็นแฟนเพลงของแตจริงเนี่ย
จะเข้าใจสิ่งที่กระแตทำคือทำงานล้วน
เราใช้จิตวิญญาณในการสร้างงานและฝึกฝนหนังจริง
แต่ว่าเต้นคมมากนะพี่เต้นคมมากเลยเต้นคมมาก
จากนักมวย เออเป็นนักมวยตอนนี้ยุยนะตัวกลมนะ
จากนักมวย เต้นมาอะไรอย่างเงี้ย ดังตามแม่แม่ให้ดำอะไร นี่แหละ
อยากให้ทุกคนมีความตั้งใจมองที่ความตั้งใจของกระแตมากกว่า
ไม่ได้คิดจะสร้างกระแสอีกอย่างช่วงนี้ซ้อมหนักมาก
ไม่อยากให้อะไรมากระทบเพราะเร็วนี้จะมีซิงเกิ้ลใหม่ที่กระแตตั้งใจทำมาก
ถ้าเต้นเนื้อร้องต่างอยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจค่ะ
โอเค แต่ว่าเต้นสวยมาก
เดี๋ยวเราปิดท้ายที่ภาพของคุณลิเดียนะฮะก็คุณเด็ดเหมือนกัน
ดีมากเลย เด็ดเหมือนกันไม่แพ้กระแต
เลิศมาก ตั้งแต่ท้องตึงตั้งแต่ท้อง
นี่ขนาดมีลูกแล้วนะ
นี่ เธอจะไม่มีสะโพกที่คุณต้องการให้มันสวยงาม

เอาไปก่อนนะครับพรุ่งนี้มีคุณพระดำเนอะ